เอามาไม่รอช้าค่ะคุณมิน
เขาบอกว่ารับคุย กระเป๋าไม่พูดแล้วใช่ไหม

เขาบอกว่ารับคุยหนุ่มใหม่อายุห่างเก้าปีนะคะ
เขาบอกว่าก็ชมฝ่ายชายให้เกียรติดูแลดี
เข้าหาพ่อแม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่แฟน
เขาบอกว่าจริงตอนนี้เขาก็คุยกันอยู่นั่นแหละ
มีข่าวว่าเราคุยกับหนุ่มคนใหม่เขาบอกจริง

คืออาจจะรู้สึกดีแต่จะพัฒนาไปถึงขั้น
แฟนหรือเปล่าบางคน ถ้าถาม จริงๆนะ พี่ถามว่านะวันเนี้ย ยังยัง คนละคำใช่ไหม

เป็นแฟนแป๊บนึงยังไม่ถึงเดือนนึงเลิกกันมันดูมันก็น่าเกลียดอยู่อะไรแบบนี้
คะเป็นเป็นอะไร อะไรคะ ไม่มีใครเขียนนะไม่เห็นไม่เห็นค่ะเข้าข่าวนี้เดี๋ยวหมดเวลานะคะอย่าคิดอะไรเยอะค่ะเออประมาณอย่างงั้นประมาณอย่างงั้น คุยคุย
เขาบอกว่าจริงวันนั้นก็ไปคุยงาน
เขาก็ให้เกียรติมินนะคะเป็นพี่ที่รู้จักคนนึง

รู้จักกันตอนเรียนอสังหาริมทรัพย์ที่จุฬา

ตอนหลังมีโอกาสได้ร่วมงานกันก็เลยค่อนข้างที่จะสนิท

หลายคนมองว่าแฟนเรานี่ต้องไฮโซ

บ้านนางอยู่ใจกลางแบบว่าขอนแก่นขายอุปกรณ์

เขาถามว่าเท่าที่คุยเท่าที่คุยเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าจริงพี่เขาก็ให้เกียรติมินมากดูแลดี
เรียกว่าเขาเดินหน้าจีบเราได้ไหม
ใช่เต็มที่เลย เขาบอก ชัดเจนเขาบอกชัดเจน ว่า ก็ จะจีบก็ จีบไปแต่ว่าอ้าว แต่ตัวเขายังไม่ได้ อ๋อแต่ ตัวเขา ยังบอกคุย

ไฮโซหนุ่มบอสซึ่งเป็นแฟนเก่าก็ตอนนี้
หันไปควงกับน้องแยม

ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิม